ส่วนบอลไทยนะครับก็มีเกมตกค้างเมื่อวานนะครับ
ซึ่งก็มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นด้วยจากใบแดงของธนบูรณ์นะครับ
นาทีที่สิบแปด สหรัฐเปิดให้กับทางอิรฟานนะครับเป็นลูกสูตรจากเตะมุมมา
และเนี่ยครับจุดเปลี่ยนของธนบูรณ์นะครับ ไปใช้ศอก ค้ำนะครับ
ทดเจ็บธีรศักดิ์ เปิดพิมายนะครับยิงให้ท่าเรือไล่มา หนึ่งสอง
ท่าเรือที่มีเจ็ดคะแนนเท่ากันแต่ว่าท่าเรือรั้งที่หกเพราะประตูได้เสียได้ดีกว่านะครับ
เกมแรกวันที่ยี่สิบสองกันยายนเวลาสองทุ่มครึ่ง
ทุกคนต้องทำให้ดีแล้วก็เต็มที่ทุกครั้งที่ลงเล่นก็ภูมิใจตลอด
ส่วนโมเมนต์ในความทรงจำคือสมัยที่ได้แชมป์ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
รอบแรกชนะเกาหลีเหนือ สาม ศูนย์ ซึ่งเขาเนี่ยมีโอกาสได้เล่นในเกมนั้นครับ ผม
รวมถึงเมื่อปี สองพันเก้า ที่เล่นชุดใหญ่ใหม่ๆนะครับโดยครั้งนั้นเนี่ยไปแข่งที่ภูเก็ตครับ
โมเมนต์ดีๆก็คือช่วงที่ ปีที่ได้แชมป์มาแหละเวลาชนะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดี
ก็มีปีหนึ่งที่เราสามารถเอาชนะเกาหลีเหนือได้ในบ้านเรา ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบเกาหลีเหนือกำลังอยู่ในช่วงที่ดีมากๆ
เราสามารถเอาชนะได้แล้วผมก็มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมนั้นอะไรเงี้ยครับก็ก็มีหลาย moment ที่ที่ดี
แล้วก็มีการไปเล่นที่เคยไปแข่งที่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงแรกๆที่เราเริ่มติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยก็ เป็นเกียรติประวัติของตัวเองที่ที่ดีแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจกับกับตัวเราเองด้วย
ในการที่จะเหมือนได้มีโอกาสป้องกัน รักษาถ้วยแชมป์เอาไว้ในบ้านเราครับผม
แล้วก็แบ่งจำนวนหนึ่งไปให้กับกลุ่มแฟนบอลขาประจำทีมชาติไทยจากกรุงเทพให้กับทุกกลุ่มไปจัดสรรเอา
ส่วนวันแข่งขันนะครับจะขายหน้าสนามไม่เกินวันละ สองพัน ใบนะครับนี่การแจ้งจากทางเจ้าภาพเชียงใหม่นะครับ

แข่งวิ่งบางแสนนะครับสิบระยะนะครับ

นักวิ่งเข้าร่วมรวมมากถึง แปดพัน คน

และเป็นหนึ่งในสนามวิ่งที่ดีสุดในเอเชียด้วย
ก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาแข่งในไทยรู้สึกดีใจมาก
หมายแรกคือการวิ่งให้ครบระยะนะครับโดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บ
เพราะถ้าร่างกายในวันนั้นฟิตพอ
ก็หวังว่าจะทำลายสถิติเดิมของทางณัฐวุฒิอินนุ่มแชมป์เก่าในปี สองพันสิบ
ที่ทำไว้นะครับ สามสิบเอ็ดจุดสี่หก วินาทีลงได้อย่างแน่นอนนะครับ